คุณผู้ชมช่วงนี้นะมีโรคแปลกประหลาดออกมา
ทยอยกันออกมาให้เราได้ทำความรู้จักกันเยอะเลย

คนล่าสุดก็คือคุณนิ้งกุลสตรีค่ะ
หลายคนจำชื่อเธอได้แน่นอนนางเอกสาวนะคะ
สวยด้วยตอนนี้ผ่านตัวไปเป็นแอร์โฮสเตจ
แต่ว่าล่าสุดค่ะเธอมีอาการป่วย

มีรอยช้ำเหมือนคนไปกระแทกตามโต๊ะตามอะไร
และเป็นรอยเขียวช้ำขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ
นี่ค่ะคุณนิ้งกุลสตรีสิริพงศ์ปรีดา
แล้วแต่ยังสวยนิ้งเหมือนเดิมเลยนะคะ
เล่าอาการป่วยโรคประหลาดของเธอให้ฟัง
บอกว่าสังเกตไปเอ๊ะทำไมอยู่ร่างกายมีรอยช้ำเขียวโดยไม่ทราบสาเหตุ

คุณหมอเจาะเลือดไปตรวจก็ไม่เจอสาเหตุ
คราวนี้ย้ายมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสิริราชปิยมหาการุณค่ะ
คุณหมอเจาะเลือดไปตรวจอีกครั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยนะแต่ยังไม่สามารถวินิจฉัยหาสาเหตุของโรคได้
บอกหมอเจาะเลือดไปหกหลอดแทบเป็นลมเยอะมากนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าการรักษาต้องเป็นการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์
ซึ่งอาจจะใช้ของตัวเองหรือของน้อง
หรือไม่ก็ของผู้ที่นำบริจาคผ่านทางศูนย์บริจาคเลือด
หรือว่าบริจักษ์โลหิตสภากาชาติไทย
วันที่สิบห้ากรกฎาเนี่ยค่ะเธอโพสต์เอาไว้บอกว่า
บอกว่าหลังฟังผลตรวจก็คือสรุปได้ว่า
เป็นสภาวะไขกระดูกในร่างกายไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดได้ด้วยตัวเองค่ะ
คือของเธอเนี่ยวัดได้ หกพัน แต่คนปกติที่เขามีกันเนี่ย
หมื่น มันน้อยมากมันต่ำมากถือว่าเกร็ดเลือดต่ำมากนะคะ
ซึ่งจะก่อให้เกิดอาการวูบง่ายไม่ค่อยมีแรง
และเกล็ดเลือดหน้าที่สำคัญของมันก็คือ
เอาไว้หยุดเลือดถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เลือดออก
มันจะเข้าไปปิดรอยแตกของเส้นเลือดนะคะ

เมื่อเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยนะคะพอมีแผลเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะ
เลือดจะหยุดได้ยากแล้วก็จะเกิดเป็นแผลช้ำตามร่างกาย
คือไอ้แผลซ้ำที่เราเห็นม่วงเห็นเขียวกัน

มันก็เลยเห็นเป็นสีม่วงสีเขียวที่มันผ่านมาตามผิวหนัง
ทีนี้เธอบอกว่าคุณหมอบอกเลยว่า
สิ่งที่เธอต้องระวังอย่างยิ่งคือห้ามหกล้มเด็ดขาด
แล้วก็ห้ามเกิดอุบัติเหตุอะไรใดที่เลือดจะต้องออกเด็ดขาด

การรักษาตอนนี้เธอเลยต้องรับเกล็ดเลือดของคนอื่นมาก่อน
เพื่อให้มีแรงและให้เลือดแข็งตัวดีขึ้น
ซึ่งเลือดที่ให้แต่ละครั้งอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันเท่านั้นเอง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปที่น้องชายคุณนิ้งนะคะ

ว่าทางครอบครัวน่าจะมีการออกมาแถลงข่าว
แล้วก็ข้อมูลเรื่องของโรคและแนวทางการรักษา